แต่ที่หลายคนลุ้นตอนนี้เนี่ยนะต้องบอกว่า
ลุ้นค่ะว่าวันประกาศผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลจะเลื่อนหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ค้าสลากหลายต่อหลายรายเขาก็รวมตัวกัน
เพื่อที่จะขอเลื่อนให้วันออกสลากินแบ่งรัฐบาล
จากวันที่หนึ่งเมษายนในงวดที่จะถึงนี้
ให้เลื่อนไปออกในวันที่สองพฤษภาคมแทน
เนื่องจากว่ามันได้รับผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้าอะค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่มีมติที่แน่ชัดออกมาเนาะ

ซึ่งเจ้าพ่อนักเสี่ยงโชคตัวยงของวงการบันเทิง
อย่างพี่มนต์สิทธิ์คำสร้อยเนี่ยนะคะ

ก็เลยมีการโพสต์ผ่านเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
สมมุตินะว่าผมเนี่ยซื้อสลากงวดวันที่หนึ่งเมษายน
แล้วมันดันเลื่อนไปออกสองพฤษภาคมน่ะ

เออหรือว่าจะต้องเก็บไว้จนถึงงวดนั้น

พี่มนต์สิทธิ์บอกว่าเลขงวดวันที่หนึ่งเมษายน
ที่จะถึงมีดังต่อไปนี้

จ๋าเดี๋ยวจะอ่านให้ฟังอันนี้ที่เขาโพสต์นะคุณผู้ชมนะ
เจ็ด สอง สี่ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ สอง ห้า สอง โอ้เยอะแยะ มากมายก่ายกอง มาเยอะตลอดพี่ มนต์สิทธิ์แล้ว แถมยังย้ำด้วยนะบอกว่า เยอะ อีกแล้ว อะใบตอง เออค่ะ
ให้ใช้วิจารณญาณในการชมด้วย
บอกคุณผู้ชมตรงนี้ต้องใช้วิจารณญาณกันเยอะ

ว่าหนึ่งเมษายนนี้นะคะเขาจะมีการเลื่อนการออกผลรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลหรือเปล่า
เห็นว่าเดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็จะมีการประชุมกันเกิดขึ้น
ยังไงน่าจะได้ข้อสรุปในเร็ววันนี้นะคะ
ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ประชาชนคนไทยรอคอยนะคะ
ถูกต้องแล้ว หนึ่งเดือนสองครั้งค่ะปิด